ซุปตาอาการป่วยร่อแร่ป่วยหนัก

นี่คือเพจข่าวปลอมค่ะ

เป็นปลอมหลายศิลปินชื่อดังทั้งศิลปินลูกทุ่งชื่อดัง
หลายต่อหลายคนล้มป่วยหนักโดนกันทั่วเลยค่ะ

พี่ไผ่พงศธรแล้วก็กล้องห้วยไร่อยู่ดี

นำภาพที่เขาเคยไปถ่ายละคร

โปรดส่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ

ใครไม่อวยพรใจดำจังเออจะบอกว่าคนใจดำนะฮะก็คือคนกุข่าวมั่วแบบนี้คุณผู้
คุณค่ะคุณก้องเขาสบายดีไม่ได้เป็นอะไรเลย
กล้องห้วยไร่เห็นโพสต์นี้แล้วเหมือนกันคุณขานะคะ
ก็เลยรีบเข้ามาแก้ข่าวเองเลย
แต่ว่ากล้องห้วยไร่ยังไม่ได้โมโหนะ
เดี๋ยวก่อนเขาบอกว่าบอบอ

ยังสบายดีนะคะอยู่ที่บ้านนะ

แต่ว่าก็ต้องดูไว้ก่อนนะอย่าขำเพลินนะคุณผู้ชม

ส่วนพี่ไผ่โดนอะไรโดนนี่ค่ะ
เป็นโรคหัวใจอาการหนักน่าเป็นห่วง
แล้วยังไงอีกอีกสองชั่วโมงจะผ่าตัดแล้ว
โปรดส่งกำลังใจให้ผมหายไวด้วยครับนะฮะ

เพราะว่าพี่ไผ่เนี่ยก็เป็นนักร้องที่หลายคนรักจริงนะ

ไปเอาภาพที่พี่ตายอรไทยมาอยู่ข้างเตียงลงเพิ่มไปอีก
ภาพนี้เลยแล้วภาพนี้ก็มาจากอะไรละครอีกเหมือนกันคุณผู้ชม
แฟนที่ไม่ทราบนะคะว่าเพจนี้มันกุเรื่องขึ้นมา
ก็เข้าไปส่งกำลังใจให้พี่ไผ่กันยกใหญ่เลยคุณผู้ชม
คอมเมนต์เนี่ยยาวเป็นหางว่าวกว่า สามพัน ข้อความนะ
แล้วก็ถูกแชร์ออกไปเป็นร้อยครั้งเลยนะ

เห็นทั้งพี่ไผ่ทั้งพี่ก้องบอกอุ๊ยเขาป่วยหนักอะไรยังไง
ดอกจันทร์ไว้เตือนสติตัวเองก่อนนะ

ย้ำเลยอย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดเพราะว่าอะไร
เราเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่านี่คือเป็นเพจของมิจฉาชีพอะไรหรือเปล่านะคะ
คุณผู้ชมนะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะ
ที่แบบมีการเอาภาพดารงดาราบางครั้งนะ
เพจนะอันนี้ดิฉันไม่ได้บอกว่าเพจนี้นะ
เพจอื่นเอาภาพดารามา
หรือว่าเอาภาพน้องหมาน้องแมวที่เดือดร้อน
มาขอบริจาคอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน

แล้วก็ส่งคำถามมาแบบถามเยอะเหลือเกินว่าสบายดีอยู่หรือเปล่านะคะ
พี่ไผ่บอกผ่านบันเทิงไทยรัฐไปเลยนะคะว่า
สบายดีเดอร์มูเห่าอย่าตกใจด้วยจ้า

สุขภาพเขาดีแข็งแรงกันอยู่นะคะ
หาทำกันนะแฟนเนาะคุณผู้ชมนะ